ร้องได้ให้ล้าน

น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรง
เมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจ
ยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเข้าเดียวได้
สาวโนราปักใต้ต้องพ่ายสาวโนบรา
โอ้โหมันจริงนะในความมันนะเราก็ยังมีความหวาดเสียวอยู่เหมือนกันก็กลัว
มิ้วเนี่ยเต้นเพลินไปเพราะเคยใช่ไหมล่ะเต้นอย่างเดียวแล้วไม่ร้องเลย
เคยมาแล้วเคยมาแล้วนะคิดว่าร้องถูกหมดทุกคำไหมครับ

น่าจะได้นะ คือน่าจะได้นี่คือหมายความว่าต้องร้องถูกหมดทุกคำไง

คุณแม่คะนี่จะเป็นเงินแสนครั้งแรกในชีวิตเลยไหมคะที่จะมีกันในครอบครัว
ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยมีเลย
วินาทีนี้ค่ะคุณแม่กำลังจะแตะหลักแสนแล้วค่ะคุณแม่
ขอให้คุณแม่และน้องโชคดีค่ะ

เอาละครับเพลงที่หกครับ
มิ้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทรใจโทรใจโทรใจโทรใจโทรใจโทรใจ
เพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
น้องมิ้วนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา
ร้อง
ได้ครับ
โอเคเลย
เป็นไง ดีใจไหม
ร้องได้ครับร้องถูกต้องหมดทุกคำครับ

บาทนะครับจากการร้องเพลงให้ถูกต้อง

แล้วก็ การใช้ตัวช่วยไปแค่แผ่นเดียว ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับโนบราโนรานะครับ

และจะบอกสถานะตอนนี้ว่าตอนนี้เพลงที่หกเพลงต่อไปคือเจ็ด

อีกสี่เพลงหนึ่งล้านบาทครับคุณแม่กับสองตัวช่วย
ผลของการซ้อมเพลงทุกวันมาปีกว่าตอนนี้มันตอบแทนอะไรเรามั่งคะมิ้ว
ตอบแทนที่เราได้เงินไปต่อชีวิตแล้วค่ะ
โอ้คำว่าเงินไปต่อชีวิตนะ มิ้วอยากบอกอะไรแม่
แม่ เงินทุนนี้ เอาเอาให้แม่หายก่อนนะแล้วค่อยเอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนู

สุดยอดจริงมิ้วนี่มาออกรายการของเรานะ
จากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนเนี่ยเหตุการณ์จะเปลี่ยนไป

นิ้วรับเราเป็นเพื่อนหน่อยเถอะ

อยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างตะโกนบอกดังเลย
จากที่เรามาแล้วเรากลัวเหลือเกินเราเศร้าเหลือเกินเราไม่กล้าเลย
ไม่กล้าจะบอกใครว่าตัวตนของเราเป็นแบบนี้

สมาธิสั้นกับเราคนเดิม เราเปลี่ยนไปแล้วนะ เราจะคว้าเงินล้านมาให้ดู
ในที่สุด เราก็ได้ชิมเค้กกล้วยหอมแน่
ดีใจอะต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งหน้านะ ใช่ครับ
ชื่นใจนะคะคุณแม่ถามคุณแม่เลยตอนนี้
แน่ละเงินแสนเนี่ยมีแน่

มาครั้งหน้าจะมาหยุดจะมาเล่นต่อจะมาอะไรก็ตาม

รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
เหมือนกับยังไงอะ เห็นแสงสว่างเหมือนอย่างน้องมิ้วว่าเลยอะ
จากที่เรามืดเราไม่รู้จะเดินไปทางไหนจะทำยังไง
มันเหมือนกับเป็นแสงสว่างให้เราเดินเลยค่ะ
คุณแม่ค่ะเงินแสนนึงเนี่ยพลิกชีวิตพลิกครอบครัวได้เลยไหมคะ

ได้เอาไปทำมาหากินได้เอาเก็บไว้ให้น้องมิ้วเรียนค่ะ
รักษาตัวเองด้วยนะคะทั้งคู่เลยนะคะ
ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับน้องคนเก่งคนนี้นะฮะ
คนเก่งจริงนะครับน้องมิ้วคนนี้
คราวหน้าจะเป็นครั้งที่สี่ที่เธอจะได้ยืนบนเวทีแห่งนี้
นั่นหมายความว่า ต่อไปนี้จะมีแต่เงินแสนเท่านั้นนะครับ
ครั้งหน้ามาเริ่มกันที่เพลงที่เจ็ดนะครับ
แสนบาทเตรียมตัวมาเชียร์น้องมิ้วคนนี้ให้ได้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ค่ะหลังจากจบรายการของเราค่ะพี่เอชายามิดชัย
รอจะมอบโอกาสกับสี่คำถามเงินหนึ่งล้านบาท

สำหรับนักสู้ชีวิตที่เป็นฮีโร่รถบรรทุก
ไปพบกับช่วงต่อเพลงเติมพลัง

ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับนี่เลย

วันนี้พวกเราจะไปหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกที่มีสมญานามว่านางฟ้าข้างถนน

สมญานามนางฟ้าข้างถนนนี้ได้มายังไงครับ
น่าจะได้มาจากการที่เวลาพี่ขับรถไปเนี่ยค่ะแล้วก็พี่ไปเจอสุนัขที่โดนรถชนตามข้างทาง
ถ้าเกิดน้องเขายังรอดชีวิตพี่ก็จะพาน้องเข้าไปหาหมอ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเขาเสียชีวิตพี่ก็จะเอาน้องเขาขึ้นมาฝังอะค่ะ
สุดยอดสมกับตำแหน่งฮีโร่รถบรรทุกจริง ๆ เลย
นอกจากจิตใจของพี่จันจะสะอาดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ของพี่จันก็สะอาดด้วย
พร้อมที่จะร่วมเล่นเกมต่อเพลงเติมพลังกับเราหรือยังครับ

ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิ

ที่ไปสีคนมีเจ้าของ

ที่เกือบจะตีตราจอง
เขาเป่าร้องว่าเขาโสดซิงซิง

ง่วงก็หยุดพัก เพราะคนที่รักรออยู่ที่บ้านค่ะ
จะออกไปตามหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกกันที่ไหน
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ

ก็วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้แสนหนึ่ง
รู้สึกเหมือนในใจหนูตอนเนี้ย
มันสวยมากแล้วก็แวววาวมากเลยด้วย
ก็ครั้งหน้าหนูจะมาคว้าเงินล้านให้ดูนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ปลาเค็มในตำนาน นี้มาด้วยอะ ในตำนาน

ได้ทำมาให้ไหมคะ ทำมาค่ะ
อันนี้คือฝีมือมิ้วคนเดียวเลยเหรอค่ะ
เครื่องปั่นที่บ้านเสียอยู่ใช่ไหม

ชิ้นนะคะขอแจกให้คนดูนะคะ
เย่ เราจะไต่เงินแสนขึ้นไปเรื่อยจนถึงเงินล้าน

หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะ จะเอาเงินล้านกลับไปให้แม่ชื่นใจนะ

นานเท่าไรที่ฉันต้องทนทำดีกับความเฉยชา
เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท น้องมิ้ว ร้อง